มาดูรถสองแถวกันบ้างนะครับ
เช้าเย็นเราจะเห็นรถสองแถว
แล้วก็มีนักเรียนใช้บริการกันมาก

นะคุณห่วงอันตรายของน้องนะฮะ

นักเรียนหญิงคนหนึ่งเกาะนอกรถแบบนี้

ไปดูกันนะฮะ

คุณผู้ชมฮะคือโหนอยู่ดี

หลุดมือตกลงมาเลยนะครับ
หน้าฟาดกับพื้นนะฮะพื้นถนนเนี่ยนะครับ

ปรากฏว่าเธอก็มีสัมภาระลุงรังเหมือนกันคุณ

เพราะน่าจะเพิ่งขึ้นนะรถออกตัวเร็วเหมือนกันคุณว่าไหม

มันจะมีจังหวะแบบเหมือนกับกระชากตอนออกตัวค่ะ

ออกเข้าเลนกลางเนี่ยนะครับ
น้องเนี่ยโอ้โหหลุดมือจริงเพราะอะไร
มือซ้ายก็ต้องถือกระเป๋า
แล้วก็ยังมีเสื้อคลุมอีกที่น้องต้องถือ
สุดท้ายมือขวามือเดียวเอาไม่อยู่
คุณแล้วตอนที่น้องเขาร่วงลงมา
ทำไมสองแถวไม่เห็นจอดดูขับไปเลยเขาไม่รู้ตัวเหรอคนขับอะ โอ้ อาจจะไม่รู้ อะ

เช้านี้เองน้องนักเรียนร่วงตกรถโดยสาร
ขอให้น้องปลอดภัยนะครับระวังกันด้วยนะครับ
แล้วก็แฮชแท็กตกรถโดยสาร
โดยคนที่ขับรถตามมาเนี่ยโอ้โหบอกเห็นจะเห็นกับตาเลยนะครับ
คนที่เข้ามาดูคลิปก็คอมเมนต์กันเยอะเลยนะครับ
โดยส่วนใหญ่บอกว่ายังดีนะที่น้องยังปลอดภัยลุกขึ้นมาได้
แล้วก็ยังแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการขึ้นรถสองแถวของตัวผู้คอมเมนต์เองนะฮะ
บางคนบอกว่ารถสองแถวชอบออกตัวแรงแล้วก็เบรกแรงจริง
ขึ้นทีไรต้องมือเป็นตุ๊กแกให้ได้เลยต้องเกาะให้แน่นเกาะให้หนึบ
ก็บอกว่าบางทีข้างในว่างแต่ทำไมไม่ค่อยเดินกันเข้าไปข้างใน
ทำไมถึงมาห้อยโหนกันอยู่ข้างนอกแบบนี้แต่ก็มีคนเข้ามาตอบนะคุณ
บอกว่าที่ไม่เดินเข้าไปยืนข้างในเนี่ยเพราะมันต้องก้มหัวยืน
และถ้ายืนระยะไกลมันก็ต้องก้มไปอยู่แบบนั้นนะครับ
บางคนบอกว่าเคยตกรถแบบนี้เหมือนกันแต่ก็โทรเรียกค่าทำขวัญค่ารักษาจากนายท่า
ได้เงินชดเชยมา ห้าหมื่น บาทนะครับบางคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ
น้องนักเรียนที่อยู่ข้างหลังอีกสองคนนะทั้งน้องเสื้อเขียวกับน้องเสื้อขาวเนี่ย
ทำไมไม่เห็นตกใจไม่กดกิ่งให้รถสองแถวจอดดูอาการของน้องที่ตกรถเลย
หรือว่าจะเป็นเหตุการณ์ปกติก็ไม่รู้
คุณไม่ได้อะถ้าเกิดปกติคนตกรถมาขนาดนี้ หรือว่าสองคนนั้นเขาไม่รู้
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าจังหวะนั้นน่ะคืออันนี้อ๋อถ้าเกิดว่าเราดูไปเรื่อย ถ้าดูไปเรื่อยๆนะข้อมูลเพิ่มเติมมา
บอกว่าคนในรถโดยสารกดกริ่งกดออดบอกให้คนขับรู้
แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเขาบอกโอ้ยังโชคดีนะไม่มีรถคันหลังที่ขับมาเร็ว
คือคันที่ติดกล้องนี้เขาสามารถเหยียบเบรกได้ทัน
ไม่อาจจะเหยียบจะทับน้องก็ได้นะฮะ
มันนั้นจะกลายเป็นเหตุสลดเลยนะคะ ครับ